ใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ซอยสุคนธสวัสดิ์ สิบหก
มาตามหาร้านข้าวต้มริมทางที่มีชื่อว่าซุปเปอร์มังค่ะ
ร้านนี้เด็ดมากเพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าเป็นร้านข้าวต้มคนรุมนะคะ
เมนูเขาเริ่มต้นเพียงแค่จานละหกสิบบาทเท่านั้น

หมื่น บาทตามไปหาเคล็ดลับความสำเร็จกันค่ะ
อร่อยริมทางวันนี้น้องใบตองพามาที่ร้านข้าวต้มซุปเปอร์มัง
ร้านข้าวต้มที่เปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงตีสอง
มีมากกว่าแปดสิบเมนูทั้งต้มผัดยำทอด
วัตถุดิบเนี่ยสดใหม่ทุกวันเลยล่ะครับ
ซึ่งอดีตเนี่ยเขาเปิดเพียงแค่เจ็ดโต๊ะจนตอนนี้เนี่ยเพิ่มเป็นสามสิบห้าโต๊ะแล้วนะครับ
ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ห้าปีเท่านั้น
จุดเด่นของร้านก็คือข้าวต้มสีม่วงดอกอัญชัน
ที่ต้มสดใหม่ทุกวัน
โดยเจ้าของร้านก็คือแม่ต๋อยคนนี้นี่แหละครับ
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปทำความรู้จักกันเลยครับ

แปลว่าตรงข้อที่คือจุดที่ทำให้มันเหนียว

แม่ก็คือจะตัดข้อออกเอาแต่ยอดเอาแต่ก้าน

แล้วแม่ต้องตื่นเช้าตีสามตีสี่ตีห้า
ไปจ่ายตลงตลาดอยู่ไหมอะ
เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่สั่งทางไลน์

โหแม่แบบดูแบบวัยรุ่นทันยกทันสมัยมาก
แต่คุณผู้ชมค่ะร้านนี้เขาร่ำลือกันว่า
หนึ่งทุ่มปุ๊บโต๊ะเต็มพรึบ

แม่ค่ะส่วนใหญ่คนที่เขามากินเขาทานเมนูอะไรบ้าง

ขออนุญาตตามไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับวันนี้จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวตามไปตองไปล้วงเคล็ดลับกันเลยจ้าขอตัวนะแม่นะ ไปครัวนะ ได้ค่ะเชิญค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ ได้เวลาที่น้องใบตอง

และคนที่จะมาเป็นเชฟในวันนี้

หุ้นส่วนของร้านนั่นเองล่ะครับ

ก็จะมาโชว์ฝีมือการทำ

เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยไปลงมือ

เราจะต้องทอดเต้าหู้ให้มันแบบสุกพองแบบนี้ก่อนนะพ่อเนาะ
แล้วก็จะใช้เต้าหู้ตรงนี้ลงไป

ครับทุกอย่างเราผสมเข้าไปทีเดียวกันเลยนะครับ ครับผม อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าพ่อเผาพริกเผาเกลือหนูหยุดไม่ได้แล้วนะ
แต่เคล็ดลับเนี่ยจะทำยังไงให้เต้าหู้มันกรอบนี่แหละ

คั่วกันจนไฟลุกแบบนี้เรียกว่าโอ้โห

จากเมนูเต้าหู้คั่วพริกเกลือแล้ว
วันนี้แม่ต๋อยก็เปิดสูตรลับซุปเปอร์ตีนไก่อีกหนึ่งเมนูเด็ดประจำร้าน
โดยเริ่มจากการนำขาไก่และปีกไก่ไปต้มในน้ำเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นปรุงรสรากผักชีหอมแดงใบมะกรูดและซอสถั่วเหลือง
ต้มต่ออีกหนึ่งชั่วโมงก็จะตักมาปรุงรสชาติอีกครั้งทีละชาม
ด้วยการตำพริกขี้หนูสวน เติมความแซ่บด้วยมะนาวน้ำปลา
แค่นี้เราก็จะได้ซุปเปอร์ตีนไก่สุดแซ่บประจำร้าน
จะอร่อยแซ่บขนาดไหนให้น้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะทั้งหมดนี้คือบอกเลยว่า
เป็นเมนูขายดีจะแนะนำก่อนว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
เครื่องแน่นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะซุปเปอร์ขาไก่นั่นเองนะคะ
และส่วนอันนี้ด้านหน้าเป็นยำสามไข่เนอะแม่เนาะ ใช่ค่ะ
และอันนี้ก็คือผัดสามเหม็ดนะคะ โอเค เริ่มเลย
จะชิมข้าวต้มเปล่าๆก่อนเลย
บอกเลยว่าถ้าข้าวต้มอร่อยกลับจะอร่อยตามไปด้วยจริงทุกคน
งั้นเดี๋ยวจะเริ่มจากเมนูที่เราไปทำมานี่นะจ๊ะ
อืม เต้าหู้อะเขาจะกรอบนอกนุ่มใน
เค็มปลาแรมปลาแรมมันมันแล้วก็เผ็ดเผ็ดนิดนิด
พอมันมารวมเค็มเผ็ดอะมันแบบละมุนอะมันกลมกล่อมอะ
ขยับมาที่ซุปเปอร์ได้เวลาดู
อืมร่อนปื๊ดปื๊ดออกมาเลยอะ
แล้วรสชาติแบบเข้มข้นกำลังดีอะมีแบบเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
บอกเลยว่าร้านข้าวต้มซุปเปอร์ตีนไก่อะต้องเด็ด
มาค่ะต่อที่ปลากระพงราดพริก
มันมีความหอมพริกหอมกระเทียม
ปลาแรมหวานๆแล้วตัวปลามีความเค็มๆอะอร่อยจริงแม่
ไปต่อนะผัดสามเหม็น

ตอ เหม็นที่สองคือชะอม
เหม็นที่สามคือ กระเฉดผักกระเฉด
ทุกคนดูกระเฉดไม่มีข้อ

ตอนแรกหนูคิดว่าหนูเด็ดสุดนะ
พอหนูมาเจอแม่แม่เด็ดกว่า
ปลาไหลเลี้ยงทุกมื้อ อืม จะบอกจริงว่ามันหอมนะทุกคน กระเทียมอ่อนมาก อิ่มอยู่คนเดียวเราก็นั่งมองเขากินนะ ยำสามไข่ ไข่ปลาริวกิว ไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดา ใช่ไหมแม่นี่เอาทั้งสามไข่เอาไปไว้ในช้อนเดียวกันไปเลย ไข่ปลา ริวกิว ไข่ปู ไข่ แมงดา
จ้า เปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยวแบบมะนาวหอมๆและไข่แต่ละอย่าง

จะบอกว่าอร่อยทุกอย่างอะแม่ เลือกไม่ได้ว่าจะสั่งอะไร เอาเป็นว่าอยากกินอะไร สั่งเพราะบอกเลยว่า
ทุกเมนูที่ลองสั่งมากินอะอร่อยมาก อิ่มอร่อยกับเม
นูเด็ดจากร้านข้าวต้มซุปเปอร์มัง
กันไปแล้วต่อไปตอนนี้เรามาพูดคุยถึง
นทางชีวิตของแม่ต๋อยกับพี่มังเจ้าของร้านข้าวต้มซุปเปอร์มังที่ฝ่าฟันสู้ชี

ซึ่งอดีตทั้งคู่เนี่ยครับสู้ชีวิตมาทั้งแม่ค้าขายบะหมี่

จนในที่สุดก็ไม่มีเงินติดตัวกันเลยสักบาท
แล้วอะไรทำให้ชีวิตมีวันนี้ได้ล่ะครับ
เส้นทางชีวิตของแม่กับพ่อมัง

ก่อนที่จะมาเป็นร้านข้าวต้มร้านนี้ค่ะ
เปิดร้านหรือทำอะไรกันมาก่อนคะแม่

ไอ้ที่ที่เราอยู่ตรงตรงเนี้ยมันมันมันคงจะได้แค่นี้ อ๋อ
ต่อไม่ได้ ตอนนั้นปรึกษากับพ่อไหม

ข้าวหมูแดงหมูกรอบมา เสริมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่า

มันไม่ไม่โตขึ้น ครับ ใช่

ก็ไปได้ร้านข้าวแกง

ขายข้าวขายน้ำขายขนม

อยู่ที่ชำบงนั้นสิบสิบสามปี

ขยับตัวได้เรามีเงินหน่อยเราก็เริ่ม เริ่มเที่ยว ค่ะ

กลายเป็นเล่นการพนัน
แม่จำได้ไหมว่าเอาเงินไปทีเท่าไหร่

จุดไหนที่เป็นจุดที่แม่รู้สึกตัวว่า

ความทุกข์เนี่ยมันมากกว่ามันมากกว่าความสุขไงคะ

ถ้าไม่มีพี่สู้ปนอไปหยิบยืมเงินใครไม่ได้

แม่เป็นคนที่ทำผิดมาทุกอย่าง
ไม่อยากให้ใครทำในสิ่งนี้

แล้วก็เอาเงินที่ได้จากงานไปจ่ายหนี้

ไปไปไปสร้างอย่างใหญ่เลยในซอยเสือใหญ่อะครับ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

เจ็ดโต๊ะข้าวต้มหกเจ็ดพันบาทเนอะวันแรกนะ ใช่
เพื่อนช่วยมากันอุดหนุนน่ะ อ๋ออุ้ยเพื่อนก็ยังมาช่วยอุดหนุนอยู่
ก็วันหนึ่งเขาขายห้าหกห้าพันหกพันเจ็ดพัน ค่ะ
แล้วก็ขยับขยายไปเรื่อย
เป็นจากหนี้เนี่ยนะหนึ่งล้าน ปีเดียวหมดจ้ะ
ร้านนี้ปลดหนี้ภายในหนึ่งปี
เรียกว่าถือเป็นความสำเร็จของแม่ต๋อยและพี่มัง
ฝ่าฟันสู้ชีวิตจนมีร้านข้าวต้มซุปเปอร์มังขึ้นมาได้
แต่อีกหนึ่งมรสุมชีวิตที่แม่ต๋อยฝ่าฟันมานั่นก็คือ
ชีวิตวัยรุ่นที่อดีตนะครับเคยล้มเหลว
ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วถึงสามครั้ง
แต่ก็ไม่มีความสุขเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ต้องเท้าความไปก่อนว่าแม่เองอะก็มีปมเรื่องของชีวิตคู่
เพราะว่าเคยไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตคู่มาแล้วสามครั้ง แล้วก็ผ่านการมีลูกสามครั้งด้วยกัน แต่งงาน
ก็ประมาณนะอายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งก็ ค่ะ
ไปอยู่ไปก็ตามภาษาวัยรุ่นนะแม่ ก็คิดว่ามันยังไม่ไม่ยังไม่ใช่อะ ค่ะ
นี่ยังไม่ใช่อะ แม่ก็ไม่โอเค ค่ะ

รักหน่อยยอม มีลูกกับเขาสักคนหนึ่ง เพื่อที่จะดึงเขาอยู่ อ่า ค่ะ
ก็อยู่ไปก็ไม่ใช่อีกเราก็เลิกดีกว่า

ก็ยังยังยังอยากจะแต่งอีกแหละ อ่า

ลูกคนนี้ เขา เขาก็ไม่โอเคกับแม่
เขาโกรธแม่ว่าทำไมแม่ถึงต้องเลิกกับพ่อเขา แม่

มันเป็นการตัดสินใจของพ่อกับแม่
ลูกจะมาเอาเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้
ถูกไหมคะแม่ต้องมีเหตุผลของแม่

เป็นคนอาจจะคนทำอะไรที่ไม่ถูกจริง

แม่คิดถึงเขาไหม
มีอะไรที่แม่อยากจะบอกถึงเขาบ้างในวันนี้

แม่พร้อมนะคะเลี้ยงเขาอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่

แม่พร้อมจะจะเลี้ยงเขา

ค่ะ แม่ต่างหากอาจจะไม่
คนดีแต่ว่า แม่คือแม่แม่ก็รักลูกเสมอ
แม่หลายไป แม่เป็ดไป
เขาเขาไม่โอเคกับแม่เลย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ต๋อย

ให้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางรักชีวิตคู่

ที่ฝ่าฟันกันมาจนมีทุกวันนี้ได้

มาถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ได้เจอกัน

ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะเป็นจะจีบกัน

ตอนเจอแรกนะเขาเขาเป็นคนเปรี้ยวอยู่แล้ว
แบบเวลาคุยแล้วมันมันสนุก ดีมันมันดีสนุกดี

มีอะไรที่แม่ต๋อยอยากจะขอบคุณพ่อมังบ้างในวันนี้

แม่คิด คือแม่อย่างน้อยๆแม่ฝากชีวิตกับเองเนี่ยไว้กับเขาได้ ขอบคุณที่

ดูบ้างด่าบ้างก็ไม่เป็นไร
เนี่ยสามสิบปีรักเราไม่เก่าเลย
วันนี้นะขอบคุณแม่ต่อยแล้วก็พ่อมัง
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ